คุณผู้ชมคะมาดูข่าวนี้หน่อยค่ะที่ขอนแก่นภาวะสิเวลาอ่านข่าวแบบนี้
จราเข้ มันหลุดออกมา หลุดออกมาสี่ตัวโอ้ ครับ
แล้วเจอแล้วกี่ตัวเจอนี่ สอง ตัว ครับ โอ้ โหต้องหาม คานแบบนี้นะฮะ ภารกิจมื้อ นี้นะครับ ก็ได้ออกมา
เนี่ยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับค่ะแต่อีกสองตัวเนี่ยยังจับไม่ได้
ยาวเกือบสามเมตร หลุดออก มาจากฟาร์มเ มื่อสามวัน ก่อนค่ะได้ออก มาตรวจสอบ นะครับ ก็ จะมีการเคลื่อนย้าย
คือไปอยู่ในคลองที่หมู่บ้านกลองตูมที่อำเภอเมืองขอนแก่นนี่แหละ
ทีนี้ กำนัน ตำบลหนองตูมค่ะพร้อมกับ ชาวบ้านก็ต้อง ช่วยกันผู้ประกอบ การ เพิ่นก็ ก็บ่สามารถเฮ็ดได้นะครับ
จับจราเข้นี้มาจากริมคลอง ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่สองนะ อ่าฮะ
หลุดมาสี่ตัวเอาจับได้แล้วตัวหนึ่ง
ตัวนี้ตัวที่สองเหลืออีกสองตัวน่าจะน่าจะไปไหนได้ไม่ไกลหรอก
เขาอยู่ระหว่างการหาอยู่นะ แล้วถามว่าจระเข้ในฟาร์มที่เหลืออยู่ล่ะ
เจ้าหน้าที่แล้วก็เจ้าของฟาร์มเขาต้องย้ายออกจากพื้นที่เลย
ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมมีชาวบ้านเขาไปเจอ
จราเข้อยู่ตรงใต้พื้นเถียงนาก็ช่วยกันจับ
แล้วก็ประสานไปที่ฟาร์มจราเข้ก่อนถึงรู้ว่าเฮ้ย
มันไม่ได้มีตัวเดียวนี่นะมันมีทั้งหมดสี่ตัว
ครับ น่าจะโดนพายุอะช่วงฝนตกหนักอะ
พัดซัดหลังคาบ่อพังใช่ไหม
จราเข้มันก็ปีนปีนแล้วก็ออกมาได้
นี่ดูสภาพมันสิคุณผู้ชมล่าสุดค่ะพ่อเมือง
พ่อเมืองขอนแก่นผู้ว่าราชการจังหวัด
นายไกรสอนกองฉลาดเนี่ยนะคะ ครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบฟาร์มเลย
ไปขอนับดูหน่อยดิมีกี่ตัวฮะ เออ ใช่
แล้วก็ขอตรวจสอบใบอนุญาตด้วยว่าอ้าว
ฟาร์มมีใบอนุญาตถูกต้องไหม
เตือนชาวบ้านด้วยนะถ้าเกิดว่าเจอจราเข้
ไม่ใช่อยู่ดีเราจะไปแบบไปไปไปอย่างนี้
จะไปไล่เองไม่ได้นะอันตรายค่ะคุณผู้ชม